เหตุระทึกกันบ้างคุณผู้ชมนะคะรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยจอดอยู่ริมถนนในจังหวัดนครศรีธรรมราช
จู่ก็เกิดไฟลุกขึ้นมาควันพวยพุ่งจำนวนมากเลยค่ะ
เจ้าของรถวัยหกสิบสี่ปีไม่รู้จะทำยังไงเห็นไฟลุกท่วมรถแบบนี้
ยกมือไหว้ค่ะขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกจิอาจารย์ดังช่วยคุ้มครองหน่อย
อืมจะได้ทำให้อุ่นใจขึ้นนะคะไม่อยากให้รถเนี่ยเสียหายไปทั้งคัน
ได้ผลไหมคะ ก็ก็ได้ผลนะรถไม่ได้ไหม้ทั้งคันนะคะแค่บางส่วนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราช
ก็รับแจ้งว่าเกิดเหตุรถเก๋งเนี่ยไฟไหม้บริเวณถนนเมืองในพื้นที่ตำบลในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เทศบาลนครศรีธรรมราชแล้วก็กู้ภัยเนี่ย
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นควันพวยพุ่งขึ้นมาจากบริเวณกระโปรงหน้ารถเก๋ง
ก็เลยฉีดน้ำดับไฟแล้วก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ไปเปิดฝากระโปรงหน้ารถ
บริเวณห้องเครื่องพบควันเนี่ยพุ่งออกมาจากบริเวณแบตเตอรี่
ฝากระโปรงหน้ารถก็ถูกความร้อนจนเสียหาย นางคไทยการสุขสวัสดิ์
อายุหกสิบสี่ปีเจ้าของรถเนี่ยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถเก๋งคันนี้
มากับน้องสาวมาถึงจุดเกิดเหตุจอดรถดับเครื่องยนต์
เพื่อไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนจะเดินทางไปติดต่อขอรับศพลูกสาว
ห้องเก็บศพโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เพราะว่าเสียชีวิตจากอาการป่วยเมื่อคืนที่ผ่านมาทีนี้พอกดเงินเสร็จ
เธอก็กลับไปขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทรถแต่ปรากฏว่าขณะนั้นเนี่ย
มันเกิดควันพุ่งออกมาจากฝากระโปรงหน้ารถตกใจค่ะ
เปิดประตูหนีออกมาพร้อมกับน้องสาวแล้วก็รีบขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
พร้อมกับยกมือไหว้ขอบารมีเกจิอาจารย์ดังที่เคารพนับถือ
ช่วยคุ้มครองทำให้ปลอดภัยหน่อยเถอะค่ะ ป้าดับไปกด เอ ที เอ็ม พอไปตาดมันมิ่นไม้พอมิ่นไม้ไปดังซีที่ที่ที่ตึงเรา ขึ้นควันมาเต็ม
เกิดจากระบบไฟฟ้าภายในรถแบตเตอรี่ขัดข้องจนเกิดประกายไฟลุกไหม้ขึ้นมานะคะ
เพราะดีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยได้ทันเวลาไฟจึงไม่ลุกลาม
ทำให้รถเสียหายไปมากกว่านี้ส่วนเจ้าของรถก็ติดต่อช่างค่ะ
นำรถเข้าอู่ไปซ่อมแซมกันต่อไปค่ะ